คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่น้องเบลทรงสิทธิ์กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยเขาแจ้งเกิดมาจากเวทีการประกวดร้องเพลง
ลงทุนทุบกระปุกตัวเองนะคะผลิตซิงเกิ้ลแรกในชีวิตของตัวเองเลย
สำหรับเพลงที่มีชื่อว่าชาลวันค่ะ

เป็นเพราะว่าตัวเองมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิจิตร
ก็เลยอยากจะดึงวรรณคดีเอกลักษณ์ประจำจังหวัด
มาเป็นตัวนำเลิกนำชัยในการทำงาน
พร้อมกับขอฝากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจ
และรอติดตามมิวสิกวิดีโอในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ก็หลังจากจบรายการไปเนี่ยผมก็ได้มีความฝันว่าอยากมีเพลงเป็นของตัวเองก็เลยทำเพลงหนึ่งขึ้นมาชื่อชาละวัน เรามีส่วนร่วมทุกขั้นตอนไหมกับเพลง เกือบทุกขั้นตอนก็ว่าได้เพราะว่าดนตรีเนี่ย เบลก็บอกว่า กับคนแต่งนะอยากได้ดนตรีไทย มาร่วมด้วยแต่กระแสตอบรับกลับมา
อย่าลืมนะครับฝากผลงานเพลงนะครับชาละวันนะครับของเบลไว้ด้วยนะครับ

ตามล่าหาความฝันตัวจริงเสียงจริงเลยก็ว่าได้

คนนี้ก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะคะ